เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาไปเยี่ยมผู้ป่วยเอส
แล้วก็ เจอภาพแบบนี้ก็เลยแชร์ ในโลกโซเชียลนะ ใช่ อืม
ใช่ค่ะเป็นคลิปที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจนะคะ
คุณผู้ชมผู้ป่วยเอดสามสิบแปดชีวิต อาศัยอยู่ในป่าช้า
แล้วก็สภาพเนี่ยมียางเต็มไปหมด
เขาบอกว่ายางเหล่านี้เตรียมไว้เผา เผาเวลาที่เพื่อนเสียชีวิตกันไปนะคะ
ใช้วิธีเผานั่งยางนี่แหละเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุด
แล้วก็ให้เป็นการ ตัดเรื่องนี้อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ ค่ะ
นี่เป็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยโรคเอดส์
จำนวน สามสิบแปด คนที่อาศัยในป่าช้าด้วยความลำบากที่วัดป่าศรีมงคล
โคกร้างศูนย์เอสตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ก็ถูกโพสต์ผ่านผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
หลังจากเดินทางไปร่วมทำบุญร่วมบริจาคเงินให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์
วอนขอความช่วยเหลือนะคะ
เล่าว่าความตายของคนที่นี่ดูเป็นเรื่องปกติธรรมดามากครับ
เพราะพวกเขาต้องดำรงชีวิตอยู่ในป่าช้า
ท่ามกลางกองยางรถยนต์เก่าๆที่เตรียมไว้เผาศพตัวเองครับ
แล้วก็ยังต้องช่วยกันเผาศพเพื่อนๆที่ต้องล้มหายตายจากกันไปทีละคนสองคนอีกด้วย ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะผู้คนที่นี่ต่างก็ตกอยู่ในสภาพไร้ญาติขาดมิตร
ก็เลยต้องมาอาศัยชีวิตหลบซ่อนอยู่ในป่าช้าแห่งนี้
เมื่อมีผู้เสียชีวิตก็จะทำการเผาศพให้รวดเร็วที่สุดเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
ส่วนใหญ่จะเผาแบบนั่งยาง ซึ่งผู้คนที่นี่มีประมาณ สามสิบแปด คนนะคะ
เพราะว่าไม่ได้รับคนเข้ามาเพิ่มเติมอีก
แล้วก็ยังบอกด้วยว่ามีหมาจรจัดที่คนมาปล่อยทิ้งไว้บริเวณนี้ด้วยมากมายนะคะ
พวกเขายากลำบาก มาก เพราะ ขาดแคลน ทั้งเงินแล้วก็อาหารค่ะแล้ว ยายมีเงินติดตัวเยอะไหม
ซึ่งหลังจากที่หลวงปู่อุทัยกิตติโกเจ้าอาวาสวัดป่าศรีมงคลที่เริ่มโครงการไว้ท่านมรณภาพไปแล้วเมื่อสองปีก่อน
ตอนนี้ก็เลยอยู่ในสภาพขาดเสาหลักที่จะคอยดูแลสงเคราะห์สถานที่แห่งนี้นะคะ
สำหรับคุณผู้ชม ฟังข่าวนี้แล้วต้องการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์
สามารถร่วมบริจาคเงินได้ค่ะที่บัญชีกองทุนช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์ธนาคารกรุงเทพ
สาขาถนนราชการดำเนินจังหวัดร้อยเอ็ดบัญชีสะสมทรัพย์เลขที่
เราขึ้นหน้าจออยู่ณขณะนี้นะคะ หรือว่าสามารถบริจาคสิ่งของจำเป็นข้าวสารอาหารแห้งไปตามที่อยู่ของวัดที่ขึ้นตามหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะคะ
แนะนำรับชมผ่านโทรศัพท์มือถือแคปสกรีนไว้ ถ้าดูผ่านจอก็ถ่ายเอาไว้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือกันแล้วกันค่ะครับ อือฮึครับ
สามสิบแปด ชีวิตติดเอดส์ใช้ชีวิตในป่าช้า แล้วก็พูดถึงเรื่องของความต้องการความช่วยเหลืออีกมากมายนะครับ
เพราะตอนนี้ผู้ป่วยที่อยู่ในวัดเนี่ยมีจำนวนมาก แล้วก็มีการใช้แค่ยาสมุนไพรในการรักษาดูแลเท่านั้นเองนะครับ
ย้ำว่าจุดนี้นะคะก่อนหน้านี้เป็นที่พักพิงของผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะแต่พอท่านเจ้าอาวาสวัดได้มรณภาพไปนะคะจุดนี้ก็เลยถูกปล่อยไว้แบบนี้นะคะ
สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนะคะเข้าไปดูหน่อยนะคะว่าจะให้การช่วยเหลือต่อไปอย่างไรนะคะ